มาตามความคืบหน้าเหตุการณ์ที่วินรถจักรยานยนต์รับจ้างนะครับที่อยู่ที่วินลาดพร้าวซอยสิบสอง
เสียหลักล้มลงกลางถนนลาดพร้าวก่อนถูกรถเมย์สายแปดทับศีรษะจนเสียชีวิตคาที่
ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุนะครับ
เพื่อจะดูว่าเป็นความผิดพลาดบกพร่องของใครนะครับจนทำให้เกิดความสูญเสียในครั้งนี้
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานของคุณพลอยสจีฤทธิสินครับ
ความสูญเสียเนี่ยมันโดยที่ไม่ได้ไปไม่ได้สั่งลาเนี่ยแบบว่าเออว่ารู้ว่าเออเก็บป่วยยังว่าได้สั่งลากัน
นี่อยู่ก็กำลังเด็กกำลังสร้างตัวกำลังจะมีฐานะอย่างนี้ครับแล้วพ่อแม่ก็หวัง
อ่าครับมันก็ขอฝากนิดนึง
นี่คือความรู้สึกของนายพิสารกระจ่างวงผู้เป็นอาของนายประพันธ์พินสายออายุสามสิบสี่ปี
วินรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างซอยลาดพร้าว สิบสอง

ก่อนถูกรถเมย์สายแปดทับศีรษะจนเสียชีวิตทันที
บนถนนลาดพร้าวบริเวณปากซอยลาดพร้าว เจ็ดสิบหก
โดยต้องการให้เหตุนี้เป็นอุทาหรณ์แก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

และอยากให้เข้าใจความรู้สึกของผู้เป็นญาติ
ที่ต้องมาเจอเรื่องราวความสูญเสีย
ทั้งที่หลานคนนี้ก็เป็นความหวังของครอบครัว
เช่นเดียวกันกับนางสาวอารีหมายคอนบุรีภรรยาผู้เสียชีวิต
และเพื่อนที่ได้เดินทางมาที่สนโชคชัย
เพื่อขอเอกสารไปรับศพนายประพันธ์
ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
โดยได้เปิดใจกับทีมข่าวด้วยความเศร้าโศกว่า
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์

แล้วจะมาขับวินรับจ้างที่บริเวณปากซอยลาดพร้าว สิบสอง
โดยเพื่อนได้โทรศัพท์มาบอกว่าแฟนเสียชีวิตแล้ว
เพราะเพิ่งแยกจากกันเพียงไม่กี่นาที
ติเหตุแต่ว่าพอดีเพื่อนโทรบอกอะค่ะเราก็ตามมาดูก็เจอแบบไอ้นี่ ค่ะเหมือนมันเป็นรถสายแปดด้วยอะพี่ที่เหมือนแบบ เดอะฟาสแปดเลยค่ะ มันเร็วอยู่แล้วอืมเพราะว่าหนูนั่งทุกวันนี้หนูยังไอ้นี่อยู่ สายแปดนี่มันมันรู้สึกมันจะ
อุบัติเหตุครั้งนี้หลังจากพนักงานสอบสวน
สถานีตำรวจนครบาลโชคชัยได้รับแจ้ง

คนขับรถเมย์สายแปดคือนายเอกชัยอินสา
จึงได้เชิญตัวไปสอบปากคำที่สถานีตำรวจ
พร้อมลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงของการเกิดเหตุ
โดยนางสาวชวีจันปลูกแม่ค้าร้านขายอาหาร

ขณะเกิดเหตุกำลังขายอาหารอยู่บริเวณหน้าร้าน

ได้ถูกล้อรถเมทับเสียชีวิตแล้ว
ซึ่งปกติรถประจำทางสาธารณะจะขับเร็วมาก

มาช่วยจัดการจราจรในชั่วโมงเร่งด่วน
แน่นอนว่าอุบัติเหตุเกี่ยวกับรถเมย์สาธารณะ

ที่ผ่านมาพบเห็นเป็นข่าวอยู่บ่อยครั้ง
โดยเฉพาะในพื้นที่ถนนแคบ

แน่นและเบียดกันจนเกิดอุบัติเหตุ

เร่งเข้ามาแก้ปัญหาให้ตรงจุด

ได้เตรียมพิจารณายกเลิกสัมปทานการเดินรถทันที

ถูกส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลตำรวจ

เพ็ญกุศลที่บ้านเกิดจังหวัดชายภูมิ

เป็นเหตุการณ์สุดท้ายที่สร้างความสูญเสีย